ไทยฟุตบอลชายเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าหลายหลายชนิดกีฬาเนี่ย
ก็ทยอยเดินทางกันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะเริ่มทำ
การแข่งขันกันโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยถ้ากลุ่มของไทยแข่งขัน
วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับแต่ว่าก่อนนั้นหนึ่งวันเนี่ยก็จะมีอีกสาย
หนึ่งลงแข่งขันนะครับพูดถึงฟุตบอลก็เดินทางกันเมื่อ
วานไปก่อนในชุดแรกเนี่ยวันนี้นะครับอีกหนึ่งชุดก็เดี๋ยวเดินทาง
เหมือนกันในช่วงเวลาแบบนี้นะครับหลังจากที่เพิ่งจะจบโปรแกรม
ฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ครั้งใหม่ของทีมไทยนะครับหลัง
นะครับชุดแรกที่เดินทางไปถึงเนี่ยซ้อมในช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะครับ
มีทั้งหมดสิบหกคนที่ไปก่อนในชุดแรกที่เหลือก็ตามไปสมทบ
นะครับ นัดแรกทีมไทยเจอมาเลเซียย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่เจ็ดพฤษภาคมวันเสาร์นะครับ
เตะหนึ่งทุ่มหมดเลยทุกนัดเลยนะครับ ซึ่งเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญมิดฟิลด์ทีมชาติไทย
ช่วงแรกก็ปรับตัวหนักพอสมควรส่วนการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ก็ต้องเน้นเนี่ยเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักเลย
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุยกันมากขึ้นทุกคนก็จะเล่นร่วมกันง่ายขึ้นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยเป็นนักเตะมีคุณภาพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนักเตะไทยหรือว่านักเตะลูกครึ่งทั้งหมดนะครับ
แล้ววรชิตก็ยังฝากถึงคู่แข่งอย่างมาเลเซียในเกมแรกว่าการเจอมาเลเนี่ยไม่ใช่งานง่ายประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายยังไงก็ต้องคว้าสามแต้มให้ได้ครับ
ก็รู้สึกโอเคนะครับก็ช่วงแรกก็ปรับตัว ยากนิดนึงพอช่วงหลังก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้วครับ
มันต้องไปดูหน้างานแหละครับแต่ก็จากการที่การซ้อมกับน้องๆก็โอเคครับก็อยู่ที่แผนโค้ชแล้วก็ไปดูคู่ต่อสู้ไปดูอะไรอย่างนี้ด้วยแหละครับ
กังวลนิดนึงครับแต่ก็ ผมว่านักเตะทุกคนก็มีคุณภาพเนี้ยก็ อยู่ที่การสื่อสารกันคุยกันมากกว่าครับเพราะว่าแต่ละคนถ้าผมคิดว่าถ้ากล้าคุยกันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เล่นกันง่ายมากขึ้นเนี่ยแหละครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ

บอกว่าชนะทิพย์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บต้องพักสองเดือนนะครับ
โอ้ยุ่งแล้วครับตอนนี้เพราะว่าชนะทิพย์เองเนี่ย
เดือนมิถุนายนนี้ต้องแข่งขันแล้วนะครับ

ในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มไอเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องหาโอกาสในการยึดตัวจริงต่อเนื่องแล้วดันมาเจ็บแบบนี้อีกนะครับชนะทิพย์
ส่วนฟุตบอลไทยลีกครับนัดปิดซีซั่นนะครับไฮไลท์ไปดูคู่นี้เลยครับ
สมุทรประการซิตี้นะครับเจอกับทางคู่แข่งอย่างทางเชียงรายครับ
ก็ลุ้นกันสองสนามนะครับอีกสนามหนึ่งเนี่ยเป็นทางประจวบบุกไปเยือนเมืองทอง
แล้วบอลเนี่ยไปฉลับนะครับหัวไหล่ของทาง ชาวศรีนาวงศ์นะครับ
เข้าสู่ตัวเองไปจากนั้นเนี่ยก็มาได้อีกหนึ่งประตูนะครับ
นะครับจบอันดับที่สิบห้าของตารางก็ต้องตกชั้นนะครับเป็นรองบ๊วยไป
ถ้าเกิดสุประการเนี่ยสามารถชนะได้นะครับพวกเขาจะรอดตกชั้นแต่ทำไม่ได้นะครับ

ส่วนเกมคู่ระหว่างราชบุรีกับขอนแก่นนะครับ
คือเขาเซ็นสัญญาระยะสั้นหกเดือนกับทางราชบุรีนะครับ
แล้วก็คือตามกฎมันต้องมีเอกสารเรื่องของการรับเงินเดือน
โน่บอกว่าอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะครับ
ก็ตกลงกันไว้ราชบุรีก็ใส่เงินเดือนไปห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ
แล้วก็มาช่วยครับมาช่วยในการโปรโมทสโมสรแล้วก็ลงเล่น
โตโน่ก็ลงเล่นไปนะครับประมาณสิบสองนาทีก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ
ว่าเจ้าตัวช่วงหลังก็ไม่ได้เก็บตัวทีมหลังจากที่มีงานบันเทิง
เริ่มจะต่อเนื่องมากขึ้นหลังจากโควิดนะครับ
แล้วก็ประตูที่เกิดขึ้นในทั้งเกมเนี่ยนะครับ
ก็ทางฝั่งของขอนแก่นก็นำก่อนนะครับ
จากนรงฤทธิ์บุญสุขจากนั้นเนี่ยราชบุรีตีเสมอนะครับ
จากทางแดเลแล้วก็มาขึ้นนำนะครับ

โคไปชนเสานะครับแล้วเด้งไปโดนทางยศพลเทียงดาเข้าประตูไปครับ
เนี่ยครับ ก็จบเกมนะครับ
เป็นราชบุรีแสงชนะขอนแก่นไปสองต่อ
ส่วนแชมป์ในซีซั่นนี้ครับบุรีรำยูไนเต็ด
เล่นเกมฉลองแชมป์ในบ้านของสุพรรณบุรีซึ่งตกชั้นนะครับสุพรรณ
เตรียมถ้วยเตรียมพิธีการมาเรียบร้อยเพราะว่าคอนเฟิร์มแชมป์ไปเรียบร้อยนะครับ
แล้วเนี่ยครับเป็นเกมของวิเลียมเอริเก้ยอดเยี่ยมจริงนะครับ
สับเข้าในตัดแล้วก็ยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์นะครับ

จากนั้นเนี่ยสุพรรณมานำห่างด้วยครับ สองศูนย์ จากวิลเลียมเอริเก้คนเดิมครับ
นาทีห้าสิบสอง โอ้โหมาเก่งเมื่อสายครับทางสองสุพรรณ
จากนั้นนาทีหกสิบเอ็ดบุรีรำไล่มานะครับจากโจทานโบลิงกี
จบเกมครับเป็นบุรีรำเนี่ยบุกมาโดนสุพรรณนะครับ
เชิญชนะไปสองต่อหนึ่งหลังจบเกมพิธีมอบถ้วยแชมป์นะครับ
แชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ดของสโมสรก็เป็นการคัมแบ็คกลับมาคว้าแชมป์ลีก
ผลในคู่อื่นที่เหลือนะครับเตะพร้อมหมดเมื่อวานครับในช่วงเวลาหกโมงเย็น
บีจีปฐุมชนะชมบุรีไป สี่หนึ่ง แบงคอกก็ชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด สี่สอง
นครราชสีมานะครับแพ้กับหนองบัวพิชยะไปศูนย์ต่อสี่และโปลิสเทโรเนี่ยเอาชนะการท่าเรือไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ